มาดูมาตรการในพื้นที่ต่างนะฮะที่เขาจะดูแลผู้ที่เดินทาง
กลับมาจากพื้นที่เสี่ยงหรือว่าออกมาจากกรุงเทพมหานคร

แต่ละพื้นที่แต่ละชุมชนเขามีวิธีการในการบริหารจัดการ
มาดูที่นี่ที่จังหวัดตากเขาบอกใครดื้อไม่ยอมกักตัวเองสิบสี่วัน
เดี๋ยวพาไปกักตัวพร้อมกับเสียงของสุนัขที่เห่าหอน
อยู่ในที่หลอนคือป่าช้า
คุณผู้ชมไปดูที่จังหวัดตากนี่สถานที่กักตัว

คือไปถ่ายกลางวันยังไม่น่ากลัวเท่าไหร่แต่ถ้ากลางคืนเนี่ยสิมันจะน่ากลัวมาก
ดูสิเสียงจิ้งหรีดเรไรร้องระงมขนาดนี้
คือเขาบอกที่จังหวัดตากนะพบผู้ติดเชื้อโควิดแล้วหนึ่งคน
แล้วก็มีพื้นที่เสี่ยงเพราะมีเขตติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านหลายอำเภอ
มีประชากรแฝงและเป็นชาวเขาเผ่าต่างจำนวนมาก
โดยเฉพาะที่อำเภออุ้มผางเป็นพื้นที่ที่มีชาวเขาสายเชื้อสายกะเหลี่ยง
ซึ่งส่วนใหญ่นับถือผีสางนางไม้
และเมื่อวานนี้นะฮะทางด้านของผู้มนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำ
ตำบลบ้านเปิ่งเคลิ่ง
ก็ที่ตำบลแม่จันทร์อำเภออุ้มผางเนี่ย
เพื่อหามาตรการรับมือกับกลุ่มเสี่ยงที่

หรือจากหลายจังหวัดที่เป็นกลุ่มเสี่ยง
แล้วกลับบ้านโดยใช้ชีวิตตามปกติ
ไม่ยอมกักตัว สิบสี่ วัน

พวกเราก็เลยจะหาสถานที่กักตัวคนดื้อเหล่านี้

ดื้อที่ไม่ยอมกักตัวเราเตรียมที่ไว้ให้ท่านแล้ว
พร้อมทำจริงไม่ได้ขู่นะ
ประชุมปรึกษาหาบรือกันเรียบร้อยแล้วเป็นมติที่ประชุม
ให้ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งคัดโดยไม่มีข้อยกเว้น
ฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อ
จะเชิญท่านมากักตัวในสารที่แห่งนี้คือป่าช้าเผาศพ
กักตัวเป็นเวลา สิบสี่ วันครับ
จะมีเจ้าพนักงานควบคุมโรคจะเฝ้าท่าน

จะเฝ้าท่านอยู่ที่ปากทางเข้าออกสู่ศาลแห่งนี้

ท่านหนีเราไม่ได้ท่านหนีผีเราไม่รู้

แต่ที่สำคัญท่านจะต้องถูกกักตัวนะฮะ
มีประชาชนกลับจากพื้นที่เสี่ยงระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม
ถึง ยี่สิบห้า มีนาคม ยอดรวมจำนวนแล้ว หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม คน
แต่จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีใครโดนกักตัวในป่าช้า
เพราะท่านยังคงปฏิบัติตามกฎเหล็กของชุมชนได้เป็นอย่างดีในการกักตัวเองนะฮะ
แต่เขาบอกว่าถ้าใครไม่กักตัวมานี่เลย